มาต่อที่การสูญเสียนักชกในตำนานก็คือมูฮัมหมัดอารีนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของโฆษกของครอบครัวนะครับ
ออกมาแถลงสาเหตุของการเสียชีวิตว่าเกิดจากการช็อก

โดยมีการเตรียมจัดพิธีศพอย่างยิ่งใหญ่
พร้อมต้อนรับคนดังจากทุกวงการทั่วโลกมาร่วมไว้อาลัย
งานศพของมูฮามัติอาลีสุดยอดนักชกแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทสามสมัย

โดยในวันพฤหัสบดีนั้นจะมีการจัดพิธีศพ
เป็นการภายในเฉพาะในสมาชิกของครอบครัวและคนใกล้ชิดก่อน
ส่วนวันศุกร์นั้นจะเป็นพิธีสำหรับบุคคลทั่วไป
คาดว่าจะมีคนดังในวงการกีฬาอีกหลายคน
เข้าร่วมกล่าวนำเพื่อไว้อะไรต่อการจากไปของเขาด้วยครับ
โดยในวันดังกล่าวนั้นทางครอบครัวจะเปิดกว้างให้สาธารณชนเข้าเคารพศพได้อย่างเต็มที่
ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนศพไปตามเส้นทางที่เขาเคยฉลองชัยหลังคว้าเหรียญโอลิมปิกเมื่อปี สองพันห้า
และจะนำร่างไปฝังที่สุสานในเมืองลุยสวิลครับ
ขณะที่บรรยากาศในบ้านเกิดของอาลีต่างเต็มไปด้วยประชาชนจำนวนมากเดินทางไปร่วมกันไว้อาลัย
รวมทั้งสถานที่สำคัญต่างยังคงลดทงลงครึ่งเสาเพื่อแสดงความเสียใจ
ต่อการสูญเสียบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งของวงการกีฬา
ก่อนหน้านี้บ๊อบกาเนลโคศกของครอบครัวอารีได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนระบุว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของนักชกชื่อดังด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี เกิดจากการช็อก
เนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งเป็นผลพวงจากโรคระบบทางเดินหายใจและพากินสันครับ